ดูเรื่องราวของคุณป้าต๋อย
ป้าต๋อยเสียชีวิตแต่ว่าก่อนเสียชีวิตเคยสั่งเสีย
ให้ลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้องทำตามคำสั่งเสีย
คือวันที่จะมีการเผาศพ
ขอให้แต่งชุดสีสันมาร่วมรำวงกัน
รวมถึงให้มีคณะลิเกจัดขึ้นที่หน้าเมนด้วยนะครับ
บรรยากาศงานเผาศพนางมณิษฐ์จิลขุนทศ
หรือว่าป้าต๋อยส้มตำอดีตอสม.
ก็ได้รับฉายาว่าป้าต๋อยส้มตำด้วยนะ
เพราะว่าป้าต๋อยท่านตำส้มตำเก่งใช่ไหม

อร่อยเด็ดแล้วก็ที่สำคัญป้าต๋อยเนี่ย

เวลามีงานอะไรป้าต๋อยก็จะตำส้มตำไปแจกจ่ายให้พี่
ประชาชนถือว่าเป็นการทำดีทำบุญของป้าต๋อยมาโดยตลอดนะครับ

ต๋อย เนื่องจากป้าต๋อยเนี่ยเคยสั่งเสียกับคนในคณะรำวงย้อนยุค
ซึ่งคณะนี้เป็นคณะที่ป้าต๋อยเองตั้งมากับมือด้วยนะ
แล้วเวลาไปงานอสมก็บางทีก็เอา เอาไปด้วยนะฮะ มีงานบุญงานอะไรก็เอาไป
เอาไปสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ต๋อยเคยสั่งเสียบอกว่าถ้าป้าเสียชีวิตทุกคนไม่ต้องเศร้านะ
ขอให้แต่งตัวชุดรำวงมาที่หน้าเมนเพื่อจะร่วมรำวงส่งดวงวิญญาณของป้าต๋อยเนี่ยตอนเนี่ย
ต๋อยก็ชอบแต่งตัวสีสันแบบนี้นะครับ
และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับป้าต๋อยเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มภายในห้องน้ำ
ศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรงญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าแพทย์ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้นะครับ
ต๋อยก็เสียชีวิตด้วยอาการอันสงบทั้งที่ร่างกายของป้าต๋อยจริงแล้วยังแข็งแรงอยู่
แต่มันเกิดอุบัติเหตุป้าต๋อยอายุหกสิบสามปีนะครับ
ในพิธีก่อนที่จะมีการเผาศพนะครับก็มีการจัดแสดงตามความประสงค์ของป้าต๋อย
นั่นก็คือมีทั้งพระเอกลิเกแล้วก็คณะรำวงย้อนยุค
แต่งกายในชุดที่เวลาไปรำวงเนี่ยเขาก็ไปรำวงชุดนั้นเลย
สีสันต่างชุดลายดอกอะไรนะฮะ
ออกมาวาดลวดลายการรำวงกันอย่างเต็มที่
ก็เรียกว่าสร้างรอยยิ้มให้แก่เจ้าภาพและก็ญาติมิตร
เพราะว่าถือว่าได้ทำตามคำสั่งเสียของป้าต๋อยแล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็มีพิธีชาปนกิจศพตามประเพณีต่อไปนะครับ